คุณผู้ชมมาดูความคืบหน้ากรณีปุ๊ห้าศพกันหน่อยนะคะ
เคยโหดที่ไปก่อเหตุฆ่าห้าศพญาติฝั่งเมียแล้วก็เมียตัวเองด้วยเนี่ยนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่จังหวัดอุตรดิษฐ์กันหน่อยนะคะ
ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยวันนี้มีการชาปนกิจศพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แบบเชิงตะกอนนะคะแล้วก็คนมาร่วมงานเนี่ยนับร้อยคนเลย

เกาะติดสถานการณ์อยู่ที่นั่นเชิญค่ะ

ครับคุณผู้ชมครับพิธีชาปนกิจศพห้าผู้เสียชีวิต
จากเหตุการณ์ที่มีนายปุ๊เป็นผู้ต้องหานะครับ

ขณะนี้พิธีชาปนกิจได้เริ่มต้นขึ้นไปแล้วกว่าสี่สิบนาทีนะครับ
ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปอย่างที่คุณผู้ชมกำลังเห็นนะครับ
ก็คือขณะนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ได้เริ่มก่อกองไฟแล้วนะครับ
แล้วก็บรรยากาศคลุกกุ่นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
ของบรรดาชาวบ้านที่อยู่ในเขตตำบลแห่งนี้นะครับ
แล้วก็มีผู้มาร่วมพิธีมากกว่าหนึ่งร้อยคนครับ
ก็ชาวบ้านนะครับได้มีการร่วมแรงร่วมใจนะครับ
เมนเชิงตระกรที่บริเวณกลางสนามยากของวัดเกาะวารี
ตำบลพญาแมนอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิษฐ์นะครับ
ตามความเชื่อสมัยโบราณให้กับนายวิรัตนางกัญญพัฒน์กิ่งแก้ว
และนางน้ำพึ่งอินทศิษย์หรือพ่อตาแม่ยายและภรรยาของนายปุ๊ผู้ต้องหานะครับ
โดยพิธีนะครับชาวบ้านได้ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างเมนเชิญตระกร
ด้วยไม้สูง หนึ่งจุดห้า เมตร มีไม้ฟืนประมาณ ห้าสิบ ท่อนต่อหนึ่งศพ
ซึ่งพิธีชาปนกิจศพเนี่ยได้เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาที่ผ่านมีที่ผ่านมานะครับ
โดยมีนายมานิดอนักขมาศรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานในพิธี
ซึ่งบรรยากาศนะครับได้คลุกกลุ่นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
โดยเฉพาะนางสาวสุพัตรากิ่งแก้วน้องสาวของผู้เสียชีวิต
ที่ยังคงเสียใจและตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ทั้งนี้นะครับก่อนที่พิธีจะเริ่มต้นขึ้น
นางสาวสุพัตราและนายเอกราชคำแหงน้องสาวและคู่เขยที่รอดชีวิตนะครับ
เคลียร์ประเด็นที่นายปุ๊ตัดสินใจก่อเหตุมาจากการทวงทรัพย์สิน
กว่า ยี่สิบ ล้านบาทนั้นไม่เป็นความจริง
เพราะที่ผ่านมาในปุ๊ได้เข้ามาอยู่ในครอบครัว
นายปุ๊เป็นคนทุ่มเงินและซื้อข้าวของทุกอย่างให้เอง
โดยในปุ๊ได้บอกว่าให้โอนเงินแล้วก็โอนทรัพย์สินต่างนานา
เป็นชื่อของพ่อและคนในบ้านได้เลย
แต่ทุกครั้งนะครับที่มีการทะเลาะกันนายปุ๊ก็จะขอทรัพย์สินคืน

ทางบ้านได้ตัดสินใจคืนทรัพย์สินทุกอย่างจนเกือบหมด
จะมีที่ยังไม่ได้โอนนะครับก็คือบ้านทรงไทยไม้สักทอง

ส่วนวันที่ในปุ๊มาก่อเหตุในปุ๊อยู่ในอาการเมายาเสพติด

แต่ถ้อยคำที่นายปุ๊ได้กล่าวหาเมื่อวานนี้
ที่ว่าพ่อตาไม่คืนให้และขู่ให้ไปฟ้องศาล
หากจะเอาทรัพย์สินคืนนั้นไม่เป็นความจริง
เพราะวินาทีนั้นพ่อได้พูดขึ้นมาว่า
ถ้าจะเอาคืนก็ต้องไปเซ็นเอกสารที่โรงพัก
ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นตัวกลาง
ส่วนประเด็นที่หลายคนสงสัยว่านางกัญญพัฒน์เสียชีวิต
โดยมีลูกน้อยวัยสี่เดือนในคันนั้น
ทางครอบครัวได้ยืนยันว่านางกัญญพัฒน์ไม่ได้ตั้งท้อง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

เผาศพทั้งสามศพแต่ว่ายังคงมีอีกสองศพก็คือผู้ที่ส่วนเกี่ยวข้องก็คือในส่วนของแฝดนะครับ
แม่ยายแล้วก็ป้าของผู้เสียชีวิตที่มีการเผาศพอยู่ที่วัดบ้านดงนะครับ
แล้วก็มีการชาปนกิจในเวลาสิบห้านาฬิกาที่ผ่านมาเช่นเดียวกัน
และนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่เขตอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์
ผมณัฐพงศ์เรียบสันเทียข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ

ก็เป็นภาพบรรยากาศการเผาศพเหยื่อเคยโหดปุ๊นะคะคุณผู้ชม

ที่แรกก็คือวัดเกาะวารีวัดที่สองก็คือบ้านดงนะฮะ